ข่าวใหม่ล่าสุดคุณผู้ชมเมื่อคืนเองนี่เองนะคะ คุณหยาดทิพย์ราชปาล
ใช่นะคะเธอเลยโพสต์จัดการสยบข่าวนี้เลยคุณผู้ชมนะคะ

ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะก็คือเกิดขึ้นหลังจากที่แฟนหนุ่มของเธอนะคะ

คุกเข่าขอแต่งงานในช่วงวันวาเลนไทยที่ผ่านมา

นะคะซึ่งเธอก็บอกว่าจริงแล้วเนี่ยเธอเตรียมงานไว้ทั้งหมดแล้วคุณผู้ชม
กำหนดงานแต่งจะจัดขึ้นเดือนเมษายนนี้นะคะ
ส่วนเรื่องที่เพจหนึ่งเนี่ยบอกว่าเธอเนี่ย
ท้องก็เลยต้องรีบก่อนแต่งงานอะไรอย่างนี้คุณผู้ชม

ไม่ต้องเดาหรอกค่ะไม่ต้องไปอักษรย่อหรอกค่ะ

แล้วก็ไม่ได้สั่งให้กองถ่ายรีบปิดกล้องละคร

ถูกต้องเธอบอกว่าเธอแพลนไว้หมดแล้วคุณผู้ชม
ก่อนทิ้งท้ายว่าการมีลูกเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากของเธอ

บันเทิงไทยรัฐก็ขอแสดงความดีกับน้องหยาดค่ะ
เห็นมานานดีใจกับน้องด้วยนะคะที่มีแฟนใช่แล้วก็มีคู่ด้วยมีลูกด้วย
เห็นข่าวหยาดทิพย์แล้วนึกถึงคอมเมนต์ของคุณปุ้มปุ้ยนะ
คนละเรื่องกันนะคุณปุ้มปุ้ยภรรยาคุณกวิน
เขาเคยเม้นเอาไว้นะในเคสหนึ่งไม่ใช่เคสคุณหยาดแต่นึกถึงเลย
บอกไว้เลยว่าถ้าเกิดว่าคอมเมนต์อะไรดีไม่ได้
คอมเมนต์ให้กำลังใจคนอื่นไม่ได้ก็เงียบซะอยู่เฉย

แต่เอาเป็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะคะ
ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณหยาดด้วยนะคะ
ไงแล้วก็ขอให้แข็งแรงทั้งคุณแม่คุณลูกแล้วกันนะคะ